พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพยาวกันหน่อยค่ะพาไปพยาวที่นี่ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว
ไม่ได้ไปหาของกินอร่อยนะพาไปไหว้ไอ้ไข่กับพระราหูจ้า
ไปนี่เลยจ้าวัดสมนัสหรือวัดทุ่มท่าอยู่หมู่สี่ตำบล ท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะฮะ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่ช่วงนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะมีทั้งชาวบ้านทั้งในทั้งนอกพื้นที่ที่เขาเดินทางมานะ
เขาก็จะมาขอโชคขอลาบนี่แหละค่ะมากราบไหว้ทั้งกุมารทองไอ้ไข่ที่ตั้งอยู่ข้างๆองค์พระราหูก็มาไหว้แล้ว
แล้วก็ไปไหว้ราหูด้วยเหมือนกันไอ้ไข่นี่มีอยู่ทั่วประเทศเลยคุณเห็นไหม
นี่ขึ้นเหนือไปพยาวก็มีลงใต้ไปก็มีมีครบเลยนะตอนนี้นะมีทั่วจริง อีสานก็อีกเพียบ
ใช่นอกจากชาวบ้านเขาจะมาขอพรจากไอ้ไข่แล้วนี่ค่ะที่วัดสมณัฐแห่งนี้ก็ยังมีองค์พระราหู
ใหญ่เลยตั้งประดิษฐานให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรกันด้วย ซึ่งที่องค์พระราหูเนี่ย ครับ
ชาวบ้านเขาฮือฮามากเพราะว่ามีชาวบ้านมาจุดทูปขอพรเสร็จ
แล้วก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างปรากฏอยู่บนพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่ที่พระราหูถือนะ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
ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

แต่ละที่เขามีวิธีการที่มันแตกต่างกันนี่แหละ